คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
เป็นพี่น้องแท้เกือบจะฆ่ากันตายเพียงเพราะเปิดเพลงเสียงดัง

คือพี่ชายไม่พอใจที่น้องชายกับเพื่อนอยู่บริเวณชั้นสองของบ้าน
แล้วปรากฏว่าเปิดเพลงเสียงดังพี่ชายเดินขึ้นไปเลยบอกว่าเบาหน่อย
แล้วปรากฏว่าก็ยังเปิดเสียงดังค่ะพี่ชายโมโหค่ะ
เอาลำโพงที่น้องชายใช้อยู่ โยนจากชั้นสองมาที่ชั้นหนึ่ง
แค่นั้นแหละน้องชายไม่พออกไม่พอใจนะคะ
ปลาขวดเหล้าขวดเบียร์ที่ก็นั่งดื่มกินกับเพื่อนนี่แหละ
บริเวณลำคอเนี่ยก็เลยได้รับบาดเจ็บสาหัสแบบนี้นะคะ
หลังจากนั้นพี่ชายเดินลงมาชั้นหนึ่งของบ้าน
แบกร่างตัวเองลงมาค่ะมาชวนเมียบอกไปกันเถอะ
หนีหนีไปบริเวณป่าย่าข้างทางเนี่ย
ตำรวจลงไปเจอนะคะตำรวจจากสพนขาม
แล้วก็กู้ภัยค่ะก็ต้องไปช่วยเหลือกันแบบนี้
คนที่โดนแทงพี่ชายก็คือนายกฤษณะศูนย์กลางอายุยี่สิบหกปีนะคะ
รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง
หลังจากที่ถูกน้องชายใช้มีดทำครัว
แทงบริเวณลำคอด้านขวาจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตอนที่ตำรวจไปช่วยคือพี่ชายก็คือนายกฤษณะ
ซ่อนตัวอยู่กับภรรยาอยู่ที่ริมถนนสายศรีราชาน้องค้อ
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ตอนนั้นภรรยาก็คือนางสาวชนทิชามั่นธุระ
ก็คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ทีนี้ตำรวจสพนขามแล้วก็กู้ภัยรวมถึงนักข่าว
ก็ไปสอบถามเรื่องราวจากภรรยานี่แหละค่ะ
สอบถามเรื่องราวจากนางสาวชนทิชา
ทราบแบบนี้บอกว่าสามีก็คือผู้บาดเจ็บเนี่ย
ถูกน้องชายแท้กับเพื่อนรุมทำร้าย
แล้วใช้อาวุธมีดทำครัวแทงบริเวณลำคอ

เจ้าหน้าที่จึงได้พาไปชี้จุดเกิดเหตุ
ก็คือพาภรรยาคุณผู้ชมนางสาวชนทิชา
ภรรยาของผู้บาดเจ็บไปชี้จุดเกิดเหตุ

เป็นบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้น
อยู่ภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่๓
ถนนเขาดินบนตำบลหนองขาม
ภายในบ้านตอนไปสำรวจตรวจสอบ
ข้าวของกระจัดกระจายดูสิขวดเหล้าขวดเบียร์ก็เต็มแบบนี้นะคะ
อกจากนี้ไปพบมีดทำครัวเปื้อนเลือด
ตำรวจก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ภรรยาผู้ตายขออภัยภรรยาผู้บาดเจ็บเล่าต่อบอกว่า
ก่อนหน้านี้ตนเองกับผู้บาดเจ็บ
ก็คือนายกฤษณะเดินทางมาเยี่ยมแม่ของสามี
ที่เพิ่งจะโดนพึ่งต่อย

ตนเองกับสามีนอนอยู่บริเวณชั้นล่างของบ้าน
ส่วนชั้นสองเนี่ยมีน้องชายของสามีสองคนกับเพื่อนอีกหนึ่งคนเนี่ยพักอาศัยอยู่แบบนี้ค่ะ
กระทั่งตกดึกที่ผ่านมาตนเองเนี่ยมีปากเสียงกับสามีที่ดื่มเบียร์อยู่ชั้นล่าง
ระหว่างนั้นอ๋อพี่ชายก็ดื่ม
ระหว่างนั้นน้องชายของสามีกับเพื่อนอายุ สิบแปด ปี ซึ่งอยู่ชั้นสองของบ้าน
เปิดเพลงเสียงดังเลยค่ะสามีตัดสินใจเดินขึ้นไปบนชั้นสอง
แล้วก็ไปพูดคุยได้สักพักหลังจากนั้นก็จับลำโพงที่น้องชายแล้วก็เพื่อนฟังอยู่เนี่ยนะ
โยนทิ้งลงมาด้านล่างนี่แหละค่ะ
สร้างความไม่พอใจให้กับน้องชายกับเพื่อนเป็นอย่างมาก
จนเกิดการทะเลาะกันสุดท้ายคว่างปลาขวดเบียร์ใส่กันและกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่น้องชายจะไปคว้ามีดทำครัว
แทงที่บริเวณลำคอของสามีจนเป็นบาดแผลชะกันแล้วก็อาการสาหัส
จากนั้นสามีก็วิ่งหนีตายลงมาด้านล่าง
พาตนเองเนี่ยวิ่งหนีออกจากบ้านไปหลบซ่อนอยู่ในป่าข้างทางห่าง
จากบ้านหลังเกิดเหตุไปสักประมาณสองกิโลเมตรโอ้โหไปไกลเหมือนกันนะ
สำหรับคนเจ็บนะแล้วก็ออกมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ฟังเสียงภรรยาของผู้บาดเจ็บกันหน่อยค่ะ
คนที่แทงใครอะ น้องอ๋อน้องชายคนเจ็บ อืมก็คือนึกว่าไปไปว่าเขา น้องชายค่ะ น้องชายแท้ ใช่พี่แต่ทางนั้นเขาก็เปิดเพลงเสียงดังแล้วก็หัวเราะแล้วก็ตะโกนลงมาข้างล่างอะแต่แต่ที่แฟนหนูเสียงดังคือเสียงดังกับหนูเถียงกันกับหนูไง เขาคิดว่าแบบด่าเขาว่าเขาอะไรเงี้ยแต่แฟนหนูอะถามว่าเขาเมาไหมเขาเมาพี่แต่ทางนั้นเขาไม่เมา อ๋อคือ
ทางนั้นไม่เมา แล้วตอนนี้ตัวเขาไปไหนอะ ไม่เมาพี่
เขาไม่อยู่แล้วค่ะ หนีไปแล้ว
อันนี้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นแม่ก็บอกว่าเขาเก็บสภาพไปแล้ว

ตำรวจโรงพักหนองขามนะคะก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างเพื่อติดตามตัวน้องชายของผู้บาดเจ็บ
รวมถึงเพื่อนที่ร่วมกันก่อเหตุที่เกิดขึ้น

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวได้ตัวแล้วก็ต้องมีการมาสอบปากคำ
สวนเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ